ทีนี้เรื่องของหน่วยซิลนะครับ

คนที่จะผ่านหลักสูตรนี้ได้แล้วมาเป็นหน่วยซิลเนี่ย
ต้องบอกว่าต้องทรหดยอดคนจริง

ว่ากว่าจะเป็นหน่วยซิลเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมได้เนี่ย
เขาฝึกกันแบบไหนต้องผ่านหลักสูตรยังไง

หน่วยซิลเนี่ยเขาเป็นหน่วยที่ทำงานลักษณะของ

ภารกิจเพื่อชาติเปิดเผยตัวตนไม่ได้
ถึงขั้นที่หน่วยซิลเขาบอกว่ามีแค่ทะเลเท่านั้น

นักทำลายใต้น้ำจู่โจมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือหน่วยซิลคือหน่วยงานหลักในปฏิบัติการ
ค้นหาทีมนักฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอาคาเดมี่
ทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
โดยยอดนักทำลายใต้น้ำจู่โจม สิบแปด นาย
ถูกเรียกระดมทีมเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ทันที
หลังได้รับการร้องขอเพราะมีความเชี่ยวชาญในการดำน้ำ
ทำงานใต้น้ำได้เป็นระยะเวลานาน
และอดทนต่อสภาวะความกดดันได้เป็นอย่างดี
ซิลเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
เดินหน้าลุยเข้าไปจากจุดที่ทีมค้นหาไม่สามารถเข้าไปได้
โดยมีอุปสรรคสำคัญคือระดับน้ำในถ้ำที่เพิ่มขึ้นทุกๆชั่วโมง
หลังการค้นหาในวันแรกไม่พบหน่วยซิลยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
โดยพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยซิลสั่งเพิ่มกำลังเข้าไปสมทบทีมปฏิบัติการชุดแรกอีกกว่า เจ็ดสิบเก้า นาย
พร้อมยืนยันว่าหากหาทั้ง สิบสาม คนไม่พบ ก็จะไม่ถอนทีมอย่างแน่นอน
แต่สิ่งสำคัญนะวันนี้เราต้องเร่งไปถึงน้องให้ได้นะครับ
คิดว่า ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านประชาชนทั่วไปก็คงจะลุ้นกับพวกเราอยู่
ก็ตรงนี้เราจะทำเต็มที่นะครับ
ภารกิจที่มี สิบสาม ชีวิตเป็นเดิมพันยังคงเดินหน้าต่อไป
ท่ามกลางอุปสรรค ความกดดัน และความหวังของคนทั้งประเทศ
จนในที่สุดหน่วยซิลก็สามารถเข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการส่วนหน้า
ภายในโถงสามของถ้ำหลวงได้โดยใช้เวลาถึงแปดวัน
จากนั้นก็เดินหน้าลุกต่อด้วยการระดมวางถังอากาศทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร
ต่อเนื่องจากโถงสามไปยังจุดที่คาดว่าทีมหมูป่าจะอยู่
จนกระทั่งวันที่สองกรกฎาคมความพยายามก็สำเร็จผล
การระดมกำลังค้นหาว่ายากแล้ว
แต่การนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำนั้นยากยิ่งกว่า
เพราะทุกวินาทีมีชีวิตเป็นเดิมพัน ทุกขั้นตอนต้องรอบคอบและปลอดภัย
วินาทีนี้ชื่อของพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
หรือหมอภาคประจำกองพันเสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์
หมอทหารที่พิชิตหลักสูตรหฤโหดมาแล้วนับไม่ถ้วน
จึงถูกวางตัวให้เป็นผู้ดูแลสุขภาพกายและใจให้กับทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
ในระหว่างที่ยังติดอยู่ในถ้ำพร้อมกับหน่วยซิลอีกสามนาย
และในที่สุด พวกเขาก็สามารถพาทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
แม้พันโทนายแพทย์ภาคจะมีบุคลิกที่แข็งแกร่ง
แต่หมอทหารคนนี้ก็มีมุมที่น่ารักให้ได้เห็น
อย่างเช่นถ้าลูกน้องเจอหน้าก็ต้องยิ้มให้ผู้พันเห็นฟันก่อนทำความเคารพ
หรือในซีนที่เจ้าตัวกำลังนั่งกอดลูกชาย
พร้อมโพสต์ข้อความแสดงความเป็นห่วงในเรื่องของประเด็นดราม่าในโซเชียลมีเดีย
ตลอดการปฏิบัติหน้าที่แม้บรรดาเหล่านักทำลายใต้น้ำจู่โจมจำนวนมากจะไม่สามารถเปิดเผยตัวตนและชื่อได้
ด้วยข้อจำกัดของภารกิจที่เป็นความลับและความปลอดภัย
แต่เชื่อว่าชื่อของหน่วยซิลจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลก
ตลอดจนได้รับคำชื่นชมและเชิดชูว่าพวกเขาคือฮีโร่แห่งถ้ำหลวง